สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะ
ถ้าจะถามว่าเรื่องไหนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
บอกได้เลยนะคะว่านั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเลยเหรอ
การเงินถือว่าดีที่สุดแล้วเรื่องอื่นนี่แบบสู้ไม่ได้เลย
เหรอ ปีนี้ของราศีนี้การเงินดีสุด ใช่ค่ะใช่นะคะ
การเงินดีมากนะคะแต่ว่าจะบอกว่าดีที่สุดไหม
บอกได้เลยนะคะว่าถ้าเรียงลำดับสิบสองราศี อ่า
ชาวราศีเมทุนเนี่ยอยู่ในอันดับที่สามเอ้า
จะมีดีกว่านั้นอีกค่ะ ใช่ใช่ค่ะ มีดีกว่านี้เหรอ
แล้วต้องรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับ นะ
เพราะว่าเหตุเพราะอย่างนี้ค่ะดาวพระราชสัปดีที่จะมีการโยกย้ายราศีนะคะ
ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีเมทุนครับ
อะพอย้ายเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าได้ตำแหน่งธรรมดา อืม
แต่ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค โอ้โห
เขาเรียกว่าได้โชคแบบพระราชาคือนั่งนั่งนอนอยู่ดี
ก็คือมีโอกาสดีดีในเรื่องของการเงินเข้ามา อ่า
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีเมทุนคนไหนนะคะ
ที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินการเงินติดติดขัดขัดนะคะ

จากร้ายกลายเป็นดีมากครับนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวของชาวราศีเมทุนเลยก็ว่าได้
ฐานะทางการเงินนี่คือดีดีมากขึ้น

พอเข้าปีใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหยิ้มได้กว้าง

ได้กว้างมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะอ่า
เพราะว่าเขาเรียกว่าดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย

อุปสรรคปัญหาใดๆที่เคยทำให้คุณปวดหัวปวดใจก็จะคลี่คลายออกไปแล้วนะคะ
เหตุเพราะว่าดาวเสาร์ที่กำลังจะมีการโยกย้ายราศีค่ะคุณภาคภูมิ

ตอนแรกเนี่ยดาวเสาเนี่ยเล็งดวงชะตาของเขาอยู่อืมอ่าแล้วพอเล็งดวงชะตาของเขาเนี่ย
ก็จะทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยปวดหัวนะเจอปัญหาเจออุปสรรค
เวลาจะทำอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไปไม่สุด มีปัญหามีอะไรติดติดขัดขัดอยู่ตลอดเวลา
บางคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกาย ใช่ค่ะ อ่า
แต่พอดาวเสาเนี่ยหลีกไปแล้วนะคะก็จะส่งผลทำให้โอ้โหมันเขาเรียกว่าดวงมาฟ้าเปิดอะ
คุณภาคภูมิ ใช่เลยค่ะนะคะมันเหมือนกับว่าชาวราศีกรกฎเนี่ย ดวงมาฟ้าเปิด
เหมือนกับอยู่ในห้องที่มืดๆอยู่ดีๆมีคนมาเปิดไฟให้เราปิ๊ก ครับ
เห็นภาพเลย นี่เขาบอกหมดโศกเลยใช่ไหมนี่เห็นไหม อ่าทันทีเลย ใช่เลยนะคะ
อะไรที่มันเคยติดติดขัดขัดเนี่ยมันจะหายไป ใช่ค่ะเป็นราศีที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของการงาน ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการเงิน นะอย่างในเรื่องของการเงิน อืม
มริตยูเนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีกรกฎ
ส่งผลทำให้ตัวเขาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่ ค่ะถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ขาย ครับ
เป็นนักธุรกิจก็มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่ก็คืออาจจะเอาเงินตัวเนี้ยไปลงทุนต่อยอด
อาจจะมีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมขยับขยายธุรกิจให้ใหญ่โตมากขึ้น
หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของพวกการจะซื้อบ้านซื้อรถที่ดินคอนโดโอ้โหมีโอกาสได้มาก
ต่อไปนะครับราศีกัน อ่าสำหรับชาวราศีกันนะคะ
ดวงชะตาเนี่ยถือว่าดีในหลายๆเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน
ในเรื่องของการงานนะคะเขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของเขานะคะเขาเรียกว่าชาวราศีกันเนี่ย
เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วค่ะ
ผนวกกับได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่
ก็เลยทำให้เป็นแรงผลักดันคูณสองมีความสามารถด้วย

ก็เลยทำให้เขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมาก
นะคะส่วนในเรื่องของการเงินโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่สุด

ชาวราศีกันเนี่ยเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ลาบจากความอุตสาหะหมั่นเพียร

ค่ะถ้าสมมติว่าคุณกำลังหวังไอ้พวกแบบลาบลอยลาบอะไรพวกนี้

แต่ว่าหลักเนี่ยจะได้ลาบจากความอุตสาหะ
อาจจะได้โปรเจกต์อะไรใหญ่ในเรื่องของการงานมา

ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่ามีคู่แล้ว
ก็อาจจะมีในเรื่องของข่าวดีได้รับได้สมาชิกใหม่ในครอบครัว
หรือว่าอาจจะเป็นบางคนยังไม่แต่งงานก็อาจจะได้ลั่นละครั้งวิวา
โสดก็จะได้เจอกับคนดี
ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็มีเกณฑ์หายเจ็บหายไข้

ใช่ค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือประมาณสามเดือนแรกไตรมาสแรกของปี
ต่อไปครับราศีมังกร

ถ้าสมมุติว่าเราจัดอันดับดวงชะตาของทั้งสิบสองราศี ครับ
บอกได้เลยนะคะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยอยู่ในอันดับที่สอง
เหรอ นี่ยังไม่ถึงหนึ่งเลยนะ สองเลยค่ะ
ยังค่ะยังอุ้ยตายแล้วอีกสองราศีนี้ลุ้นเลยนะฮะ

สำหรับชาวราศีมังกรนะคะในช่วงปี สองพันห้า
จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นสองเรื่องด้วยกันค่ะ
เด้งเลยเหรอ ยังไงฮะ ใช่เลยค่ะนะคะ อ่า
เรื่องแรกเนี่ยก็คือการที่ดาวเสานะคะกำลังจะโยกย้ายออกจากดวงชะตาแล้ว
จริงแล้วเนี่ยการที่ดาวเสาอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะ
ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะแต่ว่าธรรมชาติของดาวเสาเขาเป็นดาวปะปะเคาะ
พอเวลาเป็นดาวบาปะเคาะเนี่ยค่ะทับอยู่ในดวงชะตา
ก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีมังกรเวลาที่จะทำอะไรเนี่ย
ต้องรอเวลาเชื่องช้ายาวนานกว่าจะสำเร็จต้องใช้เวลานานพอสมควรเลย
บางทีมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาจุกจุกจิกจิก
แล้วดาวเสาเนี่ยเป็นดาวแห่งความกุ้มใจ
ก็คือเวลาโดนทับเนี่ยก็จะมีเรื่องให้คิดมากกลุ่มใจคิดไปเองคิดไปก่อนหน้า
บางทีปัญหาไม่มีอะไรแต่เราคิดไปก่อน ค่ะ อืม
แต่พอดาวเสาย้ายออกเนี่ยโอ้โหชีวิตนี้โล่งเลย
เวลาจะคิดจะทำอะไรเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเร็วกว่าช่วงที่ผ่านมา
คือดวงชะตาเนี่ยดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ดีก็คือในเรื่องของการเงิน

การเงินเนี่ยถือว่าดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะ
เพราะว่าดาวเสาเนี่ยซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะคะ
จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน
เข้าไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยในทางภาษาโหรศาสตร์เขาจะเรียกว่าดวงธนโชค
ก็คือหมายถึงว่าเขาจะได้โชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเอง

ดีมากเลยดีมากในเรื่องของการเงิน

ก็แสดงว่าเขาจะได้เงินเยอะในช่วงปีหน้า

พอเข้าสู่เรือนการเงินก็คือเงินก้อนใหญ่
ถ้าสมมุติว่าเขาหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่ค่าคอมมิชชั่น
บางคนแบบจะขายที่ขายได้ไหม

หรือว่าถ้าสมมุติว่าใครไปเป็นในหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะได้ส่วนแบ่งค่อนข้างเยอะ
โอ้โหราศีสุดท้ายนี่คงไม่ต้อง

นี่ไล่มาถึงราศีสุดท้ายเลยนะดีที่สุดเลยนะ

มีนใช่ไหมฮะ เขาดียังไงคุณหมอไก่ ใช่เลยค่ะ
โอ้โหนะคะเขาเรียกว่าชาวราศีมีนเนี่ย
ที่เราแบบอดทนรอคอยฟังมาทั้งสิบสองราศี

แล้วราศีสุดท้ายด้วย แต่ว่าไม่ท้ายสุดนะ

ราศีของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอันดับที่หนึ่ง

งานก็ดีเงินก็ดีความรักก็ดี

ใช่ค่ะเหตุเพราะว่าดาวพระราชสบดี

แล้วได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชค
อ่าแล้วตามเกณฑ์ของโหราศาสตร์เนี่ย

ในเรื่องของการเงินอย่างมากมากเลยค่ะครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ

มีโอกาสที่จะสมหวังอย่างมาก อ่า

บางคนแบบว่าชอบเสี่ยงดวงก็ไม่แน่นะ
ก็มีโอกาสที่ราชรสจะมาเกยเหมือนกันนะคะ

จริงเนี่ยก็คือในช่วงไตรมาสแรกนะคะ

ทุกเรื่องเลยงานเงินสุขภาพความรัก
แต่ถ้าสมมุติว่าหลังจากไตรมาสแรกเนี่ยก็คือดวงของเขาเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษ
ผมนึกว่าจะน้อยลงคือจะไปเป็นพิเศษอีกนะหลังจาก ผ่านสามเดือนแรก อ่าใช่ค่ะ

การเงินจะโดดเด่นเป็นพิเศษขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยดาวพระราชสัปดีจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน
ในช่วงวันที่ในช่วงเดือนเมษายน

ชื่นใจแทนเขาเลยนะเนี่ย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ